ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะพระนักปฏิบัติรูปหนึ่งนะคะ
ตัดสินใจแขวนคอตัวเองเสียชีวิตนะคะซึ่งสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากปัญหาโรคประจำตัวรุมเร้าค่ะ
ตำรวจภูทรห้วยหลวงรับแจ้งเหตุพระลูกวัดป่าโนนสง่าด้วยห้วยหินลาดนะคะ
ในตำบลนิคมสงเคราะห์ผูกคอเสียชีวิตภายในกุฏิก็ได้เข้าไปตรวจสอบชนสูตรพลิกศพนะคะ
ซึ่งที่เกิดเหตุพบศพของพระพงพันธ์ศรีลาคุบอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ใช้เชือกผูกคอกับขื่อของกุฏิเสียชีวิต ตรวจสอบร่างกายและบริเวณกุฏิไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
พบศพข้างศพค่ะพบสมุดเขียนข้อความข้อความบอกว่า
ขอขมากรรมพ่อแม่และครูบาอาจารย์ฝากเผาศพให้ผมด้วยนายเดชบุญศิลป์ผู้พบศพคนแรก
ให้การบอกว่าพระพงพันธ์บวชมาสี่พรรษาแล้วค่ะได้ธุดงค์มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้
ก่อนที่จะทุดงไปจำพรรษาที่วัดป่าในในจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ที่ผ่านมาไม่เคยเล่าปัญหาเรื่องสุขภาพให้ฟังนะคะ ส่วนนางแสงจันทร์ลอยสงวน
เล่าว่าพระพงพันธ์เคยผ่าตัดไตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
และเคยบ่นให้ฟังนะคะบอกว่าโรคเก่ารักษาไม่หาย
กลับมารุมร้าวบรรทอนร่างกายอีกคาดว่าท่านคงจะเป็นทุกข์และทรมานกับโรคร้าย
ก็เลยตัดสินใจผูกคอลาโลกค่ะพนักงานสอบสวนคาดว่าสาเหตุการตายครั้งนี้
น่าจะมาจากพระพงพันธ์ต้องการหนีปัญหาโรครุมร้าวและข้อเขียนในสมุด
ชาวบ้านนะคะต่างยืนยันเป็นลายมือของพระพงพันธ์เขียนเอง
และตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดด้วยค่ะ ครับ